ก็ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามล้านห้าแสนบาทนะคะ
การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของเยาวชนไทย
แล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพิ่มฐานแฟนบอลให้กับสโมสรในไทยลีกค่ะ
รูปแบบการแข่งขันมีสิบสโมสรฟุตบอลเข้าร่วม
โดยการแข่งขันก็จะมีขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายนค่ะ